มาดูความทุกข์ร้อนของชาวบึงกาฬกันหน่อยนะ
เขาบอกว่าตอนนี้คันกันยั่วเยี้ยไปหมดเลยนะคะ
เป็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านในหมู่บ้านโคกสว่าง
ตำบลนาสวรรค์อำเภอบึงกาลค่ะ
คือตอนที่นักข่าวของเราไปเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย
เปิดเสื้อให้ดูกันแบบนี้ค่ะ

เป็นรอยผื่นแดงทั่วตัวแบบนี้ เกิดจากอาการแพ้ขนของหนอนบุ้งหูแดง ปื้นเลยอะ
ตอนนี้มันกำลังขยายพันธุ์อยู่ทั่วไปนะคะ
ทำให้ลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ย
โดนขนพิษกันแบบนี้แล้วก็เกิดผื่นคันกันยกหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่ามันทุกข์เหลือเกิน
มันลำบากเหลือเกินมันใช้ชีวิตคือมันต้องเกากันตลอดเวลาค่ะ

ไปพบหนอนบุ้งหูแดงที่ต้นพุษาในหมู่บ้าน
จากนั้นมันก็แพร่ระบาดไปเกาะตามต้นอื่น
ฝาผนังบ้านทั่วไปในหมู่บ้าน
เรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็พยายามแจ้งไปที่อบต.
แต่ว่าอบตเองเขาก็ไม่มีเครื่อง
ในการมากำจัดไอ้เจ้าหนอนบุ้งหูแดงนี้นะคะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยตัดสินใจในเมื่ออบตไม่มีเครื่องมือ

วิธีการของเขาคือหนึ่งเหยียบเลยค่ะ
เหยียบไอ้เจ้านอนบุ้งหูแดงเนี่ยสองใช้ไฟลนให้มันตาย
แต่ถามว่าหมดไหมก็ยังไม่หมดนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าพอขนพิษของเจ้าหนอนบุ้งหูแดงเนี่ย
ปลิวมาถูกร่างกายนะอาการหลักเลยก็คือ
แสบร้อนไปทั่วตัวเกิดผื่นแดงขึ้นมาที่ผิวหนัง
เด็กบางคนพอถูกขนพิษไป
ก็มีอาการหนักถึงขั้นตาบวมก็มีนะ
บางคนบอกว่านอนไม่ไปใช่ไหมเดี๋ยวผมไปเอง
ย้ายบ้านหนีมันซะเลยนะคะตอนนี้เนี่ยทุกข์ร้อนหนักมาก
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อย
ช่วยมากำจัดนอนบุ้งหูแดงตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันจริงนะคะ
พิกัดความเดือดร้อนของชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านโคกสว่างตำบลนาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ
โอ้โหคุณอ่านไปผมก็คันไปเนี่ย

คือเห็นแล้วมือหงิกเลยอยากจะเกาตามอะค่ะ